รั่วไหลจากโรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ บ้านบุใหญ่ใบครับ
โดยมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนสามสิบเจ็ดคน
ให้นอนรักษาที่โรงพยาบาลจำนวนแปดคน
ส่วนที่เหลืออนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้

จากนี้ก็มีชาวบ้านนับร้อยคนรวมตัวกันประท้วง
แล้วก็เรียกร้องให้โรงงานแห่งนี้ต้องหยุดดำเนินการ
เนื่องจากว่าโรงงานนั้นยังคงลักลอบเดินเครื่องผลิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะที่นายชาติศักดิ์จันสุคลเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดก็บอกว่า
จากการหามรือกับเจ้าของโรงงานก็ทราบว่าโรงงานแห่งนี้อยู่ระหว่างการทดลองเครื่องจักรการผลิตใหม่ครับ
จนทำให้มีกรรมฐานรั่วไหลออกมา
ขณะนี้ก็ได้มีการสั่งให้โรงงานนั้นแก้ไขปรับปรุงภายในสามวัน
และให้เจ้าของโรงงานออกไปขอโทษชาวบ้านต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้
แต่ชาวบ้านยังขอให้ย้ายโรงงานออกไปนอกพื้นที่รวมทั้งปิดกิจการ
อาจจะสูดดมสารเคมีเข้าไปอีกครับ
ส่วนเรื่องของการชดเชยค่าเสียหายจะมีการนัดเจรจากัน
วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา ห้าโมงเย็น
ที่บริเวณสารกลางบ้านบุยายใบครับ